เรื่องของกล้วยน้ำว้ากันบ้างดีกว่า

กล้วยเลยไม่กล้วยเลยมีเขาไปเจอกล้วยเนี้ยหวีเดียวนะ

เห็นราคาแบบโอ้โหแปดสิบห้าบาท
มันแพงอะไรอะไปดูหน้าตากล้วยน้ำว้าเครือนี้ลูกนี้กันหน่อยเนี่ย เอ๊มันดูไปดูมา มันก็ธรรมดานะ
ก็เหมือนตามตลาดที่เราซื้อกันเนาะ เออหรือยังไงคิดค่าแอร์หรือเปล่านี่คนโพสต์ก็ตกใจราคาทองไม่ทันไร หรือว่าอยู่บนห้างหรือเปล่า
มาเจอกล้วยน้ำว้าตกใจมากกว่าอีกค่ะ

ผู้โพสต์บอกว่าระหว่างเลือกซื้อผลไม้อยู่นั้น
เหลือบตาไปเห็นกล้วยน้ำว้าโอ้โหแปดสิบห้าบาท

จริงตามตลาดเนอะคุณผู้ชมที่ส่งมา
ก็เออยี่สิบ สามสิบ สี่สิบก็ว่ากันไป

แล้วแต่ขนาดแล้วแต่คุณภาพ ค่ะ
คือเขาก็บอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจมัน
คือโอเคทองแพงเข้าใจ
มันเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกด้วย

แต่ว่าแปลกใจว่าไอ้กล้วยน้ำว้ามันเกี่ยวข้องอะไรด้วยกับกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้เธอก็งง เออคือคือถ้าเกิดว่าอธิบายตามหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันถูก
ก็จะแพงมันก็จะผกผันกันแต่ว่ากล้วยเนี่ยมันไปอยู่ส่วนไหนในกระบวนการคะ ก็พยายามคิดอยู่เอ๊ะมันเป็นก่อนอันนี้มันภัยแล้งไหมเอ๊ะหรือมันน้ำท่วมไหมเอ๊ะหรือมันยังไงก็ยังหาคำตอบอยู่

ว่าแถวบ้านฉันแถวบ้านผมสี่สิบ

แต่บางคนก็มองว่าราคานี้มันอาจจะแพงเกินไป
แต่ชาวสวนเขาก็บอกว่ามันก็ไม่น่าแพงขนาดนี้เนอะ
ขณะที่บางคนก็บอกว่าประเทศไทยมาถึงจุดที่กล้วย

จังหวัดระนองกล้วยน้ำว้าหวีหนึ่งสวย

ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอห้างชี้แจงอีกทีนึงว่ามันแพงอะไร ค่ะ
มันถึงได้ แปดสิบห้า บาท หนึ่งหวีเท่านั้นเองนะฮะ